ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

โลกคงเหงา นับจากวันนี้
ในเมื่อบ่มีอ้ายเคียงข้างกัน
คงเดียวได้หมดไฟสิ้นฝัน
เพราะว่าใจนั้น หากใครบ่ได้อีกเลย แหมเพลงนี้นอก
จากจะร้องได้แล้วนะครับยังแถมลีลาให้ด้วย
ยังมีลีลานะครับว่าวิญญาณ

ไปถึง แปดหมื่น บาทหรือไม่นะครับตอนนี้ร้องไปแล้ว สำหรับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

ครับ
เพลงนี้คือเพลง
ที่สี่นะครับ เพลงที่มี
เบาเบาเบาเบา

ซื่อ เออมันตายดอก ตายยังไง มันตาย
คุณยายเรียกไปดีใจเงินหกหมื่นหรือว่าเรียกไปสั่งว่าห้ามเต้น

ตอนนี้นะคุณยายพี่ปัดทำได้แล้วเพลงตะเกียร้องได้
พี่ปัดรับแล้วค่ะคุณยายหกหมื่นบาท จากเพลง
ของคุณตายอรไทยนะครับวันที่บ่อมีอ้าย

เหลืออีกแค่สองเพลงกับสองตัวช่วยโอ้โห
ขอให้สมหวังแล้วก็ขอให้เพิ่มภูมิไปได้
ถึงหนึ่งแสนสองแสนสามแสนห้าแสน
หรือถ้าได้ล้านหนึ่งเลยก็จะดีมากพี่ปัดนะ

นักสู้ชีวิตของเราคุณปัดก็ทำไปได้สำเร็จนะครับ
มาถึงเพลงที่สี่รับไปแล้วหกหมื่นบาทด้วยหัวใจนักสู้
ทั้งที่ก่อนมารายการนี้นะครับ

เธอบอกว่าไม่ไหวจริงมาอัดไม่ได้จริง

แล้วก็ให้เธอมาจนกระทั่งมาถึงจุดนี้นะครับ
ทำสำเร็จจริงได้จริงนะครับ

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
หลังจากจบรายการของเรานะคะคุณผู้ชม
ชีวิตเนี่ยช่างเข้มข้นเหลือเกินค่ะ
ดูพี่เอชายามิชัยต่อได้ค่ะ

ครับแล้วกลับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณปัดได้

วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไม่เคยเอ่ยถึงแฟนเลยนี่เป็นครั้งแรก ที่ พี่พูดถึงแฟน ค่ะ ได้ค่ะค่ะ

ตอนนี้กับแฟนอยู่ด้วยกันหรือเปล่า

พอดีทางแฟนเขาตามไปเจอ

เขาหุ่นวัยรุ่นที่ไหนเขาเป็นทุกข์พี่

อ
วันนี้นะครับนอกจากจากคุณผู้ชมทั่วประเทศ

เชิญเลยทางด้านหลังนี้เชิญครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป